วันนี้วันที่สิบสามแล้วคุณผู้ชม

ก่อนถึงวันที่สิบหกขอโฟกัสวันที่สิบสามมีนาคมก่อน
วันอะไรวันที่สิบสามมีนาคมนะคะเป็นวันช้างไทย
ช้างเนี่ยมีความสำคัญกับประเทศไทยมากเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปงานเลี้ยง

เลี้ยงผลไม้ช้างสิบตัน

นี่ช้างกินจะตัวใหญ่เท่านี้เลย

เมื่อวานนี้ค่ะทางมูลนิธิเขาจัดงาน
เนื่องจากงานวันช้างไทยนี่แหละ
โดยมีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช้างหัสดินนะคะแล้วก็นายโทนี่เคลลี่
ควานช้างคนแรกของประเทศอังกฤษ
พร้อมจิตอาสาคนรักช้างทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก
มาร่วมจัดงานเลี้ยงมีเลี้ยงเค้กผลไม้
เป็นเค้กผลไม้ขนาดยักษ์

มีทั้งกล้วยสับปะรดข้าวโพดแตงโมแอปเปิ้ล

น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วกว่าสิบตันค่ะ
เป็นเค้กยักษ์จริงนะคะแต่ก่อนที่จะให้ช้างกิน

ชื่อว่าพังสงกรานใช้งวงพ่นน้ำดับเทียนเค้กผลไม้ พูด อ๋อเหรอ
ไปแบบนี้ก่อนที่จะให้ช้างอีกหกเชือกเข้ามาฉลองกินเค้กกันอย่างเต็มที่ไปเลย
ซึ่งก็เป็นภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากที่นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเนี่ย
เขาเห็นแล้วว่าเขาชื่นชมในความน่ารักของช้างไทยเนาะแต่ละคนเนี่ยโอ้ย
บางคนเขาเดินมาป้อนผลไม้ใส่งวงช้างด้วยนะนี่นี่เวลาเป่าเทียนช้างเป่าเทียนต้องทำแบบนี้คุณ
คือพ่นน้ำนะพ่นน้ำใส่นะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก
บางคนก็มาป้อนผลไม้ให้กับช้างแบบถึงงวงเลยค่ะคุณ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศน่ารักนะคะที่ทำให้ประชาชนชาวไทยระลึกถึงความสำคัญของช้าง
ที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองคู่แผ่นดินไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นเองเนาะ
คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาทึ่งนะในความสามารถของคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเขาไปสวนช้างแบบนี้นะครับ
คือในต่างประเทศส่วนใหญ่นะมันไม่มีหรอกที่จะได้ใกล้ชิดกับช้างแบบนี้
น้อยน้อยประเทศที่เขาจะทำแบบเราแบบนี้คือเขามาประเทศไทยแล้วเขาได้เจอกับช้างใกล้แล้วก็เป็นมิตรดูเอ็นดูน่ารักแบบนี้
บางทีนะเจอกับลูกช้างทำตัวคล้ายกับลูกสุนัข
จริงคุณดิฉันเคยไปปางช้างหลายที่นะช้างแบบเด็กลูกช้างน่ารักมากน่าเอ็นดูมาก
เขาซุกสนเนอะเขาชอบเล่นกับคนด้วยนะฮะ